สำหรับเด็กไม่มีปัญหาเกิดขึ้น
ทั้งเรื่องของปัญหาที่พอเปิดเข้าไปในทีวีแล้ว
จูนช่องรับสัญญาณไม่ได้
หรือสองถ้าออนไลน์ในเน็ตแล้ว
เน็ตไม่เสถียรหรือไม่มีเน็ตใช้นะฮะก็กลายเป็นปัญหา
แต่ไปดูภาพความน่ารักของทางตำรวจทางหลวงที่ปราจีนบุรี
เขาบอกเด็กมีปัญหาหรือเปล่า
ถ้ามีปัญหามานี่เดี๋ยวพี่จัดให้
แล้วก็จัดคอมจัดโน้ตบุ๊กจัดจอใหญ่ให้เด็กเลยนะ

เห็นเด็กบางคน เรียนออนไลน์ทางอะไรรู้ไหมคุณทางมือถือ

แล้วรวมถึงที่นี่เนี่ยคือเขามี Wi-Fi อะไรเรียบร้อยด้วยไงคุณสืบสกุลครับ
ดังนั้นพอมาถึงที่นี่ก็มารวมกลุ่มกัน
แต่น้องก็ยังคงต้องใส่หน้ากากอนามัยนะ
แล้วก็เรียนออนไลน์ในคอมพิวเตอร์ของตำรวจทางหลวง
ไวไฟของที่นี่เลยล่ะค่ะ
นี่คือจุดของตำรวจทางหลวงที่ไหนนะฮะ
นั่นก็คือตำรวจทางหลวงนาดีครับ
ตำบลบุพรามอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี
มีนักเรียนโรงเรียนบ้านบุพรามที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
ซึ่งทางโรงเรียนก็ยังไม่สามารถเปิดการเรียนการสอนได้นะฮะ
ก็ต้องเปิดกันตามที่ทางสบคเขามีการกำหนดเวลาไว้
กระทรวงศึกษากำหนดไว้ก็น่าจะเป็นหนึ่งกรกฎาคมนะครับ
ทีนี้ช่วงเรียนออนไลน์เราก็ได้รับทราบถึงปัญหาต่างมากมายนะครับ
แล้วก็เด็กอาจจะเข้าถึงโซเชียลหรือเข้าถึงอินเทอร์เน็ตไม่ได้
ทีนี้ล่ะครับทางตำรวจทางหลวงก็เลยจัดการแบบนี้เลยนะครับ
ตำรวจทางหลวงจัดการให้น้องนักเรียนตั้งแต่ชั้นมหนึ่งถึงมสาม
สามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนกันมาใช้คอมพิวเตอร์ใช้จอตรงนี้ได้เลยนะครับ
อย่างน้องธนพลซ่อมวงนักเรียนชั้นมสามโรงเรียนบ้านบุพราม
ก็บอกว่าที่บ้านผมผมไม่มีอินเตอร์เน็ตนะ
แล้วก็ผมไม่อยากจะขอเงินพ่อแม่นะครับ
มาขอใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อเรียนออนไลน์ที่จุดบริการตำรวจทางหลวงนาดีตรงนี้นะครับ
ก็มีอุปกรณ์ต่างที่ครบครันรวมถึงมีอุปกรณ์ให้ยืมไปด้วยนะครับ
ที่บ้าน ไม่มีเน็ตแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะแบบ ขอเงินพ่อแม่อยากเรียนด้วยตัวเองครับ
เลยต้องมาขอใช้ของรัฐหน่อยครับ
ให้สถานที่แล้วก็ให้ อินเทอร์เน็ตในการเรียนแล้วก็มีอุปกรณ์เครื่องมือให้ด้วยครับ

ก็บอกว่าดีนะสะดวกสบายเลยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นจุดบริการประชาชนแต่ว่าไม่ได้บริการเกี่ยวกับเรื่องของเส้นทางนะ
แต่บริการเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนออนไลน์นะครับ
โดยพันธุ์ตำรวจตรีชนะขำทองสารวัตรตำรวจทางหลวงปราจีนบุรีก็เปิดเผยนะครับว่า
พิวเตอร์เหล่านี้ที่นำมาให้เด็กได้ใช้ได้ยืมนั้นคือจริงเป็นของส่วนตัว
ที่ผมเองไม่ได้ใช้แล้วนะแต่ยังคงใช้งานได้มันใช้งานได้อยู่
ผมไม่ได้ใช้ประโยชน์ แล้วก็ผมเห็นว่าเด็กๆเนี่ยเวลาเรียนออนไลน์ก็ใช้โทรศัพท์มือถือพออยู่หน้าจอมือถือเวลานานๆจอมันเล็กนะฮะอาจจะทำให้สายตาเสียได้ส่วนสัญญาณอินเทอร์เน็ตทางจุดบริการประชาชนของตำรวจทางหลวงเนี่ยก็เปิดให้บริการฟรีนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักค่ะ เรียน

แล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครองด้วยนะฮะ
โอ้โหเป็นสิ่งที่ดีนะที่ช่วยกันนะครับ